คุณผู้ชมคะยังคงตามความคืบหน้านะคะกรณีเด็กชายพาคินอายุหนึ่งขวบหกเดือนค่ะที่หายตัวออกไปจากบ้านตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนนะคะที่จังหวัดเพชรบุรีแม่บอกว่าแม่ก็อยู่ในบ้านทำกับข้าวน้องพาคินนั่งอยู่หน้าบ้านพอแม่ออกมาอีกทีน้องหายไปแล้วนี่นะคะแล้วก็มีคนเห็นว่าน้องนั่งเล่นอยู่กับสุนัขที่ริมคลองชลประทาน ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะน้องตก

รู้เห็นในการหายตัวไปของลูกหรือเปล่าวันนี้แม่ออกมาชี้แจงด้วยนะคะ ทีนี้ค่ะทางตำรวจชุดสืบสวนก็ยังลงพื้นที่ต่อเนื่องนะคะพลตำรวจตรีเทียนชัยคามปโสผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีแถลงข่าวความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะบอกว่าหลังจากยุติการค้นหาทางบกทางน้ำก็สั่งให้ตำรวจทุกฝ่ายยังคงค้นหา
การสอบสวนสอบปากคำค่ะทั้งญาติทั้งพ่อทั้งพี่ชายน้องพาคินวัยเจ็ดขวบรวมไปถึงแม่ด้วยนะคะ แล้วก็พี่ชายของน้องพาคินอายุเจ็ดขวบเนี่ยค่ะ
เคยให้ข้อมูลว่ามีคนขับรถมารับน้องพาคินไปแต่วันนี้น้องให้การอีกอย่างหนึ่ง
คือน้องพูดไม่ตรงกันเลยนะคะคือเรื่องเนี้ยแม่บอกว่าพี่ชายของน้องพาคินเนี่ย
ก็จะชอบพูดอะพูดนู่นพูดนี่พูดเรื่อยเปื่อย ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะพูดไม่ตรงกัน
ก็เลยไม่รู้ว่าเรื่องไหนคือเป็นเรื่องที่เป็นข้อเท็จจริง ไม่มีไม่มีไม่มีเลยมีแต่ว่าเขาเจอน้องครั้ง
สุดท้ายตอนเกือบเกือบหกโมงแล้วก็น้องก็อยู่กับสุนัขแล้วเขาก็ไปดูทีวีแค่นั้นเองเบาะแสสุดท้ายเนี่ยตอนหกโมงกว่าๆเนี่ยก็มีคนขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยซึ่งซึ่งเราก็สอบไปแล้วเห็นเด็กเนี่ยก็อยู่ที่บ้านเล่นกับสุนัขสองตัวอ่าเล่นกับสุนัขสองตัว
เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็แม่เขาก็มาหาลูกเขาไม่เจอตอนประมาณหกโมงกว่าแล้ว
หาไม่เจอก็หารอบบ้านแล้วก็แจ้งไปที่หนึ่งเก้าหนึ่งที่ทางท่านรองสมเด็จเนี่ยดูอยู่
ก็ปรากฏว่าตอนทุ่มกว่าแล้วโดยไปแจ้งคนที่เขารับจ้างเฝ้าบ้านเนี่ยนะฮะ
ตอนทุ่มกว่าเนี่ยก็แจ้งเข้าไปที่หนึ่งเก้าหนึ่งก็เราตั้งแต่คืนนั้นแล้วก็ช่วยกันหามาตลอดก็ยังไม่พบนะครับ
ทีนี้ค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าพอค้นหาในน้ำในคลองชลประธานก็ยังไม่เจอ
เจ้าหน้าที่ก็เปลี่ยนเป็นค้นหาบนบกก็คือตามสวนตามป่าแถวแถวบ้านนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปสอบปากคำเจ้าของสวนมะม่วงที่แม่น้องพาคินทำงานอยู่ด้วยนะคะ
ก็เป็นข้อมูลในการตรวจสอบบริเวณรอบบ้านรวมถึงเส้นทางอื่นที่คาดว่าน้องหลงเข้าไป
ว่าอาจจะหลงเข้าไปในสวนตรงจุดไหนยังไงหรือเปล่า
และสอบสวนถึงพฤติกรรมของแม่และครอบครัวด้วยนะคะ
เบื้องต้นข้อมูลที่ได้ยังไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่าตอนนี้น้องพาคินยังปลอดภัยดีหรือเปล่า
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะคะจนกว่าจะได้ข้อเท็จจริง
เจ้าของสวนมะม่วงในธมฉ่ำมนาเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราแบบนี้นะคะ
หลังจากตำรวจเชิญไปสอบปากคำสามชั่วโมงกว่าค่ะ
ก็บอกว่ารู้จักกับครอบครัวของน้องพาคินมานาน
ตายายเขามาทำงานด้วยสิบแปดปีแล้วเห็นน้องมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เล็กอะค่ะ
หลังจากมีกระแสข่าวเรื่องแม่ขายลูกเรื่องแม่ของน้องมีส่วนรู้เห็นกับการหายตัวไปของน้องเนี่ย
เจ้าของสวนมะม่วงเพื่อนบ้านบอกว่าไม่เชื่อนะคะ
ตอนนี้คิดว่าน้องพาคินน่าจะจมน้ำจริงเพราะตัวเองไปหาหมอปลา
หมอปลาบอกว่าเด็กลอยน้ำไปไกลแล้ว
ธมเจ้าของสวนมะม่วงก็เชื่อเพราะนับถือหมอปลา

ก็คาดว่าน้องอาจจะถูกน้ำพัดไปไกลกว่าที่เจ้าหน้าที่ออกค้นหา
แล้วอาจจะไปติดตามคลองที่แยกไปตามทุ่งนาชาวบ้านสักสายใดสายหนึ่ง ก็มีกระแสข่าวหลายอย่างว่า เอ่อแม่เนี่ยขายลูกบ้างอะไรบ้างส่วนตัวคุณลุงที่ที่รู้จักครอบครัวเนี้ยเชื่อไหมแล้วคิดว่ามันเป็นแบบนั้นจริงไหมคะ น่ะหลายอย่าง โอ้ไม่จริงไม่จึงอะ
ไปสัมภาษณ์ไอ้ไอ้พี่มันลูกเขาไอ้คนโตไอ้ที่ตกน้ำมันนะไอ้นั่นมันคอกคอกดูถามอะไรมันก็ตอบ คนนี้ถามก็ไปอีกเรื่อง
คนนู้นถามก็ไปเรื่อง

เขาก็รักลูกเขาดีนี่
ให้ครอบครัวเขาก็อยู่กันอบอุ่นดีนะ
คิดว่าน้องยังปลอดภัยไหม
ไม่ปอดลุงว่า มันเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วมันมันต้องเสียชีวิตแล้ว
แล้วทำไมมันถึงไม่เจอศพอะคะคุณลุงตา
ตามสมมติว่าความจากข้อมูลของคนในพื้นที่ปกติแล้วการจมน้ำอย่างนี้มันลักษณะแบบนี้คุณลุงสันนิษฐานว่าที่ไม่ไม่เจอศพสักทีเพราะอะไรคะ?

นี่เขาก็เข้ามาทางศัยศาสตร์แล้วนี่
เขาว่าพอลุงเอ่ยชื่อก็ต้องรู้จักดี
กูไปไกลแล้ว หมอป้าว่าอย่างนี้นะ
ทีนี้เพื่อนบ้านหรือว่าคนในครอบครัวส่วนใหญ่นะ
เขาจะเชื่อว่าน้องพาคินตกน้ำในคลองชลประธาน
เพราะว่าแม่บอกว่าถึงน้องจะแค่หนึ่งขวบกว่า

แล้วก็เคยเห็นแม่เหมือนกับไปซักผ้าอยู่ริมคลองชลประธาน

แล้วก็ญาติญาติก็เคยเห็นว่าน้องชอบไปวิ่งเล่นริมคลอง
ก็อาจจะเดินตามสุนัขไป
เพราะวันนั้นที่หายไปเนี่ยก็นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านก็มีพี่ชายอยู่ด้วยใช่ไหม

น้องก็เดินตามไปทางนู้นบ้าง

แต่ก็มีคนเห็นเหมือนกับไปนั่งเล่นอยู่กับสุนัขริมคลองชลประธาน

นอกจากการ ติดตามหาในทุกช่องทางแล้วนะครับ
การขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ในการตามหาลูกชาย
วันนี้พ่อกับแม่น้องพาคิน
ยังได้ ทำพิธีนำผ้าสามสีไปผูกไว้กับจอมปลวกขนาดใหญ่

ก็เป็นความเชื่อว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ขอให้ช่วยเปิดทางให้อะไรประมาณอย่างนี้

หวังว่าจะเจอลูกมากเพราะว่ามีฤษี ท่านหนึ่งได้ติดต่อตนมา
ว่าเป็นฤษีที่เคยทำนายกรณีเด็กชายชาวพม่าซูลุยผิวที่หายไปที่ไร่อ้อยสุพรรณบุรี
ฤษีบอกว่า จิตเนี่ยส่งถึงลูกชายแล้ววันนี้เวลาสิบห้านาฬิกา
จะเจอตัวลูกชายแบบที่ยังมีชีวิตอยู่ซึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่แถวแถวบ้านนี่แหละ อืม
แต่นี่ผ่านมาหลายชั่วโมงแล้วก็ยังเงียบอยู่เลยใช่ แต่ว่าตามหลักการการทำงานของตำรวจบอกว่า
อย่าไปเปรียบเทียบกับเด็กชายซูลุยผิวที่สุพรรณบุรีนะครับ
เพราะว่าสภาพการแตกต่างกันสภาพพื้นที่ก็ต่างกันมากด้วย
อย่างซูลุยผิวเนี่ยอันนี้ชัดเจนว่าน้องเนี่ยเข้าป่าไร่อ้อยไปใช่ไหม
นี่คือไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าน้องเดินไปไหนหรือใครพาไป ใช่ ไม่มีเบาะแสเลย
ทางไหนก็ไม่มีเบาะแสเลย
พ่อของน้องพาคินวันนี้เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าวันนี้ ก็ถูกตำรวจเรียกตัวไปสอบสวนเหมือนกัน
ซึ่งได้ให้การไปตามความจริงและไม่รู้สึกกังวลอะไร
ยังมีความหวังและเชื่อว่าลูกชายยังปลอดภัย
แม้ว่าจะหายไปนานห้าวันแล้ว
ส่วนข่าวลือที่บอกกันว่าแม่แท้เนี่ยเอาลูกไปขายหรือเปล่า
เพราะไม่ได้มีทีท่าจะแสดงความเสียใจเป็นห่วงเป็นใยอะไรเลย
พ่อยืนยันว่าไม่เป็นความจริงแน่นอน
และไม่สนใจสิ่งที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์ภรรยาตัวเองด้วย
ผมไม่มีอะไรที่จะ แก้ข่าวนะ
เพราะทุกอย่างเป็นความจริงที่ตั้งแต่พูดตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว

ไม่ใช่การเป็นการที่ว่าเอาไปขายอย่างนั้นอย่างนี้

ว่าใครจะนำมาส่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ยิน

ส่วนแม่ของน้องพาคินนะฮะ
วันนี้ก็เปิดใจกับสื่อมวลชนเหมือนกัน
เพราะว่าโอ้โหช่วงนี้ก็ถูกกระแสสังคมพุ่งมาเลยนะ

แม่ของน้องพาคินบอกว่าวันเกิดเหตุ

น้องพาคินลูกชายคนเล็กนั่งเล่นอยู่กับสุนัขสองตัว
แล้วก็มีน้องภูพี่ชายคนโตอายุเจ็ดขวบเนี่ย

ซึ่งอยู่น้องภูก็มาบอกกับ แม่ว่า พาคินหายตัวไป
เห็นน้องเดินไปที่คลองหน้าบ้านแล้วก็ตกลงไป
ก็รีบวิ่งไปดูแต่ไม่เจอน้องนะฮะ
ก็โทรหาญาติให้ช่วยตามหา
แล้วก็หามาจนถึงวันนี้ยังไม่พบ
ใจหนึ่งก็คิดว่าลูกชายคนเล็กน่าจะตกน้ำ
เพราะว่าถึงจะเป็นเด็กอายุแค่หนึ่งขวบ
แต่ว่าพาคินเนี่ยชอบคือชอบไปทางนี้มาก
เดินไปตรงเนี้ยเวลาตัวเองไปซักพ่งซักผ้าแถวริมคลองเนี่ย
ก็จะไปด้วยปู่ของน้องก็บอกว่า
น้องพาคินเนี่ยชอบวิ่งเล่นแถวคลอง
เคยวิ่งออกไปหลายครั้งแล้วแต่ว่าปู่เห็นก่อน ค่ะ
วิ่งออกไปแล้วก็อุ้มกลับมาทัน นะฮะ
แม่ของน้องพาคินบอกว่าเหตุการณ์นี้หลายคนมองว่าตัวเองไม่ดูแลลูก
ปล่อยให้ลูกอยู่คนเดียวรวมถึงขายลูกกิน
ซึ่งไม่สามารถห้ามความคิดคนอื่นได้
แต่ว่ารู้ว่าความจริงเนี่ยเป็นยังไง
คนเป็นแม่ที่มีลูกสองคนไม่มีใครกล้าทำร้ายลูกอย่างแน่นอน
ส่วนที่ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมดูเหมือนกับไม่ร้องไห้เลย

แม่ของน้องพาคินบอกว่าคือทุกวันนี้ มันร้องจนน้ำตามันหมดแล้ว
ให้สัมภาษณ์สื่อทุกวันให้สัมภาษณ์จนไม่มีน้ำตาจะร้องไห้แล้วนะครับ
กระแสข่าวที่บอกว่าน้องภูบอกว่ามีชายแว่นดำมาอุ้มน้องไปอะไรอย่างนี้นะครับ
สอบถามน้องแล้ว น้องก็ พูดหลายอย่างแม่บอก
คือบางคนก็บอกว่าเนี่ยพอไปถามน้องน้องบอกว่าแม่บังคับให้พูดแบบนั้นแบบนี้

ตอนเกิดเหตุน้องภูนั่งกินขนมอยู่ในบ้านนะครับ
แล้วตัวเองก็ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับเพื่อนบ้าน

เพราะฉะนั้นเชื่อว่าก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องมีใครมาอุ้มมาลักพาตัวลูกชายไป
หรือว่าตัวเองเอาลูกไปขายเนี่ยอันนี้ยืนยันว่าไม่จริงแน่นอนฮะ
เหมือนกับที่มีข่าวว่าทำไมแม่ไม่ร้องก็ มันก็ จะให้ร้องตลอดมันก็
มันก็ไม่ไหวอะ เพราะว่าเรายังมีความหวังว่าเราจะเจอน้องอะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นข่าวลือออกมานี่แม่ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงแน่นอน
ไม่ไม่เป็นความจริงก็แม่ก็ลูกสองคนแล้วเนอะแม่ก็รู้ว่ามันเป็นยังไงไง
สำหรับตัวเราเองแล้วก็สามีอย่างนี้ครับมันมีปัญหาใดอะไรกันไหมครับ
เราไม่มีปัญหากันคือตัวแม่จะเป็นคนที่เลี้ยงดูน้องคือพ่อเขาจะไปทำงานก็คือส่งเงินมาให้แม่ซื้อนมให้น้องอย่างเงี้ยใช่
ส่วนประเด็นที่มีบอกว่าแม่มีการเรียกร้องความสนใจหรือเปล่าเพื่อที่จะให้พ่อกลับมาอย่างนี้ครับ
มันไม่มีคนคนบ้าที่ไหนหรอกทำแบบนี้คืออยากจะดังแบบนี้มันไม่ใช่

แต่ว่าเขามีใครเขาล่ะมีลูก
กว่าคุณจะคลอดแล้วคุณมาทำแบบนี้คุณก็อย่ามีเลยดีกว่า
หมามันยังรักลูกมันเลยอะอันนี้มันคนอะ
ก็ยังก็ยังคิดว่าน้องมีชีวิตเพราะว่าเรายังไม่เห็นน้องไง ถ้าน้อง
เราเจอน้องแบบไม่มีชีวิตแล้วเราก็โอเคเพราะเราก็เข้าใจมันก็หลายวันแล้ว
แต่ว่าเมื่อยังไม่เห็นน้องแม่ก็มั่นใจว่าน้องยังอยู่
ตัวแม่ก็บอกว่าก็ไม่สามารถห้ามความคิดใครได้นะ
ก็บอกความจริงกับทางเจ้าหน้าที่ไปหมดทุกอย่างแล้ว
ก็ยังหวังว่าลูกชายปลอดภัยนะคะ
สำหรับแนวทางการสอบสวนหลังจากนี้นะคะ
ตำรวจบอกว่าจะไม่มีการเรียกสอบทางพ่อแม่และญาติของน้องพาคินแล้วนะคะ
หลังจากที่พ่อแม่และพี่ชายของน้องพาคินถูกสอบปากคำวันนี้เรียบร้อย
ปิดบ้านเลย ไม่ได้ออกมาให้ข้อมูลกับสื่อแต่อย่างใดนะคะ ครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าตอนนี้ก็อยากจะให้สังคมและทุกคนเห็นใจ
เรื่องของสภาพจิตใจของคนในครอบครัวของน้องพาคินด้วย
ส่วนเรื่องของการหายไม่หายมีชีวิตอยู่หรือไม่ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
อย่าเพิ่งไปวิจารณ์อะไรณตอนนี้เพราะยังไม่มีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมเลย
โดยเฉพาะการไปพิพากษาเขาโดยที่มันยังไม่มีอะไรชัดเจนไม่มีหลักฐานอะไรเลยเนี่ย

อันนี้เขาก็คงจะหนักหนาสาหัสกันอยู่แล้วนะ